ซึ่งนะคะแววว่าปลายปีนี้นะแก้ม
จะมีข่าวเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับหนังเรื่องนี้อีกด้วยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ขอรักษาการเสียงบูบี้ก่อนค่ะ
สู้นะคะแก้มเจ้าหญิงเอลซ่าของน้องจ้า

ซ่าเดือนพฤศจิกายนค่ะแต่เดี๋ยวมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกค่ะ
ทุกครั้งถ้าเจอเด็ก อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ค่อนข้างจะประมาณ
ที่แบบว่า เออน้องอาจจะไม่ได้เรียกว่าเอลซ่าแต่เรียกพี่แก้มแต่ว่าอยากฟัง Let It Go หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆตัวเล็กๆจำเราได้เราก็
ดีใจมากแล้วค่ะ แต่วันนี้เสียงบูบี้นิดนึง

อืมเพราะว่าจริงป่วยมาประมาณอาทิตย์กว่าแล้วอะ
แต่ว่ามันยังไม่หายยังไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะ
ป่วยเป็นหวัดรอบนี้ค่อนข้างจะรุนแรงอยู่เหมือนกัน

เขาก็ร้องเพลงเขาก็ร้องเพลงอย่างนี้นะคะแล้วก็เสียงดีมากด้วยนะ

สำหรับเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีภาคสองในปลายปีนี้
แก้มอาจจะไปทำอะไรร้องเพลงหรือภาคหรืออะไรหรือเปล่า
ก็ติดตามกันไปผลงานของแก้มวิชญานีนะคะ